คือวันนี้เพื่อไทยกับก้าวไกลเนี่ยเขาหารือกันในคณะเจรจา
จากนั้นต่างฝ่ายต่างกลับไปหารือกันในพักอืม
นี่คุณเศรษฐาทวีสินนะครับ
ช่วงที่มาถึงพักเพื่อไทยเนี่ยก็ให้สัมภาษณ์อยู่นะฮะ
หลังจากนั้นก็ขึ้นไปประชุมคณะกรรมการบริหารพรรค

คณะกรรมการบริหารพรรคเพื่อไทยเนี่ยมีมติว่าให้หัวหน้าพรรคเพื่อไทย
เป็นผู้ไปพิจารณาเรื่องของชื่อของแคนดิเดตนายก

น่านบอกว่าคาดว่าหลังยี่สิบห้ากรกฎาคมน่าจะเคาะออกมาได้
ถ้าก้าวไกลเขาส่งสัญญาณเขาส่งไม้ต่อให้เพื่อไทยแล้วนะ ค่ะ
ถ้าเพื่อไทยเป็นผู้ที่ขึ้นมาจัดตั้งรัฐบาล
จะส่งชื่อแคนดิเดตนายกคนไหน
คุณเศรษฐาทวีสินที่คาดหมายว่า
จะเป็นชื่อของแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี
ให้ที่ประชุมรัฐสภาโหวตกัน ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้
นี่ให้สัมภาษณ์นะฮะหลังจากประชุมเสร็จนะครับ
ก่อนจะเดินทางออกจากพักเพื่อไทย
คุณเศรษฐาบอกว่าวันนี้เนี่ย
มีการคุยกันระหว่างก้าวไกลกับเพื่อไทยของคณะเจรจา
ซึ่งการประชุมร่วมกันของทั้งสองพักในวันนี้
คุณเศรษฐาไม่ได้เข้าด้วยเพราะว่ามีแค่คณะเจรจาอยู่ฝั่งละสามคนนะฮะ
ต่างฝ่ายต่างยังไม่ได้ข้อสรุปนะฮะเรื่องการเสนอชื่อแคนดิเดตนายก
หรือว่าการจะจัดตั้งรัฐบาลกันใครจะสลับใครขึ้นมาเป็นแกนนำ
โดยนายประเสริฐจันทรรวงทองเลขาธิการพรรคเพื่อไทยเนี่ย
จะเป็นผู้ออกมาชี้แจงเกี่ยวกับเรื่องของการเจรจาระหว่างสองพัก
ส่วนการเคาะผู้ได้รับการเสนอชื่อเป็นนายกรัฐมนตรี
ถ้าในซีกของฝั่งเพื่อไทยคาดว่า ภายใน ยี่สิบห้า กรกฎาคมนี้นะฮะ
อาจจะมีการเคาะออกมาแต่จะช้าไปไหม
เพราะอีกสองวันเนี่ยจะโหวตนายกกันละยี่สิบเจ็ดกรกฎาคม
แล้วก็ต้องให้พักอันดับหนึ่งก็คือก้าวไกลเนี่ยเขากลับไปพูดคุยกันในพักก่อน
คำถามที่ว่าจริงหรือไม่ ที่คุณเศรษฐานี่วันนี้มีข่าวบอกบอกว่าถ้าเกิดแหม
ถ้าจะให้เสียงพอแล้วก็มันดูมั่นอกมั่นใจขึ้นเนี่ยก็ไปเชิญพลังประชารัฐมาเข้าร่วม
คาดว่าจะได้เสียงสวแน่แต่ต้องไม่มีบิ๊กป้อมอยู่ในคณะรัฐมนตรี
เรื่องนี้คุณเศรษฐา ไม่ได้พูดถึงขนาดนั้นนะ เท่าที่ ผมฟังนะ อาเหรอ คะ
จะตอบเกี่ยวกับเรื่องของลุงมากกว่าคือนักข่าวถามว่าเออจริงไหม

มีลุงหรือไม่มีลุงอะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งคุณเศรษฐาบอกว่า ในเรื่องนี้เนี่ยนะฮะ
ควรเป็นแบบนั้นถ้าเกิดจะมีใครเข้ามาก็แล้วแต่โดยเฉพาะพลังประชารัฐ
ต้องไม่มีลุง ส่วนลุงลุงนึงเนี่ยออกไปแล้ว แต่อีกลุงนึงเนี่ย คุณเศรษฐา บอกไม่ทราบ
ผู้สื่อข่าวก็ถามต่อว่าจริงไหมถ้าหากได้รับการเสนอชื่อเป็นคันดิเดตนายกรัฐมนตรี
ในการจัดตั้งรัฐบาลยังไงต้องมีก้าวไกล และต้องไม่มีพรรครวมไทยสร้างชาติและประชาธิปัตย์
เนื่องจาก เคยร่วม ในเวทีกปปสอยู่หลายคน
คุณเศรษฐาตอบเรื่องนี้ว่าไม่อยากพูดถึงหรือไม่อยากกำหนดเงื่อนไขแบบนั้น
เพราะยังไงซะรัฐบาลในไทยเนี่ยมันต้องเป็นรัฐบาลผสม
ผมยังไม่เห็นเงื่อนไขของผมเองเลย ไม่รู้ว่าเขาเป็นข่าวลือกันหรือเปล่านะครับไม่ไม่ไม่ไม่แน่ใจนะครับผมว่าผมว่าคอยที่ดีกว่าคอยให้พรรคทั้งแปดพรรคคุยกันแล้วหาข้อสรุป เป็นบรรทัดฐานออกมาแล้วมีการแถลงแล้วก็เดินไปถึงอีกอีกขั้นหนึ่งก่อนดีกว่านะครับ

จัดตั้งพวกนี้ไม่มันมันเป็นไปไม่ได้หรอกครับนะครับนะครับมันเป็นรัฐบาลผสมอะ
เดี๋ยวก็ต้องว่ากันอีกทีแล้วกันขอบคุณครับ
นี่แหละฮะดูเหมือนว่าตอนนี้
แต่ละฝั่งแต่ละฝ่ายก็พยายามจะไม่พูดอะไรที่มันผูกมัดตัวเองมากไปกว่านี้นะ
ใช่ค่ะเพราะว่าสถานการณ์ตอนนี้ต้องยอมรับว่า

แค่นี้แต่ละพักก็ติดล็อกตัวเองเนี่ย
ตั้งแต่หาเสียงตั้งแต่ดีเบตกันแบบโอ้โห

หันซ้ายหันขวาลำบากกันไปหมด
ท่านผู้ชมครับผู้สื่อข่าวก็ถามคุณเศรษฐาต่อนะครับว่า
จะทำอย่างไรไม่ให้เรื่องการแก้ไขกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง
เป็นปัญหาในการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี
ที่จะเกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม
ซึ่งจะเป็นการนัดครั้งที่สามแล้วนะ
คุณเศรษฐาบอกว่าเรื่องการแก้ไขกฎหมายมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง
ต้องไม่อยู่ในการแก้ไขหรือว่ายกเลิก
ของรัฐบาลภักดิ์เพื่อไทย
ไม่เช่นนั้นเนี่ยจะไม่ได้รับเสียงสนับสนุนจากสว
แล้วก็อีกหลายพักด้วยเพราะฉะนั้นต้องไม่มีนะฮะ
ส่วนจะทำวิธีไหนที่จะทำให้มาตราหนึ่งหนึ่ง
แก้ไขหรือว่ายกเลิกไม่อยู่ในเงื่อนไข แล้วต้องให้คนเข้าใจด้วยว่าเพื่อไทยไม่ได้หักก้าวไกล

แต่ในซีกสามหนึ่งสองนี้จะทำยังไง
ถ้าเกิดจะไม่มีแล้วให้คนเข้าใจด้วยว่า
คุณเศรษฐาบอกว่าคงไม่สามารถพูดแทนได้

ถ้ามีมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง อยู่ในพักร่วมรัฐบาล

ซีกนั้นไม่ได้เสียงสนับสนุนในการจัดตั้งรัฐบาล

คือทีนี้เนี่ยทางด้านของหมอชนนั่นเองก็ออกมาพูดประเด็นเรื่องนี้เหมือนกันนะคะว่า
สงสารก้าวไกลนะ สงสารก้าวไกลที่โดนประเด็นเรื่องของหนึ่ง
โดนสวเล่นประเด็นเรื่องหนึ่งสองแล้วก็เห็นใจคุณพิธาด้วยนะคะ
สำหรับกรณีที่โดนใช้ข้อบังคับข้อที่สี่สิบ

แต่หมอชนนานในฐานะหัวหน้าพักเพื่อไทย

จะไม่ปล่อยมือจากก้าวไกลในตอนนี้ค่ะ

ต้องรอฐานะที่เราเป็นแปดพรรคร่วม

ใช่ไหมคะจนถึงณวันนี้ค่ะ
อันนี้ยังครับยังอยู่ครับ
นี่ก็เป็นคำยืนยันจากปากของหัวหน้าพักเพื่อไทยคุณหมอชลนั่นศรีแก้วนะคะ
ว่าจะยังไม่ปล่อยมือจากก้าวไกลในตอนนี้
หลังจากที่กระแสข่าวมันเริ่มแรงขึ้นมาว่า
เพื่อไทยจะสลัดก้าวไกลไปเป็นฝ่ายค้านเพื่อที่จะดันรัฐบาลให้เกิดขึ้นได้
และให้นายกจากพักของตัวเองเนี่ยโหวตผ่านหรือเปล่า

ซึ่งแนวทางต่อไปของแปดพักร่วมรัฐบาลก็ต้องรอดูอะค่ะ
ซึ่งเลขาธิการพักเพื่อไทยแล้วก็ก้าวไกลมีการคุยกันในเบื้องต้นแล้ว
แต่เดี๋ยวต้องมีการนัดหมายกันอีกรอบหนึ่งก่อน
คุณหมอชนนั่นบอกว่า สิบเอ็ด พฤษภาคมปีหน้า
สวชุดปัจจุบันกำลังจะหมดวาระ เพราะฉะนั้นหลังจากนั้นเนี่ยสมาชิกสามารถเปลี่ยนแปลงแก้ไขข้อบังคับในเรื่องการเสนอชื่อโหวตนายกได้
คือที่มันเป็นประเด็นต้องพูดเพราะว่าพอในการลงมติสภาเมื่อวานเนี้ยค่ะ
แล้วปรากฏว่าการเสนอชื่อซ้ำเท่ากับเป็นการยื่นยติซ้ำเข้าข้อบังคับ สี่สิบเอ็ด ให้ปัดตกเนี่ย
มันก็จะกลายเป็นบรรทัศน์ของสภาไปเลย
คือแปลว่าเคสต่อไปไม่ว่าจะเป็นแคนดิเดตจากพักไหนอย่างไรก็ตาม
ถ้ามันมีการเสนอชื่อซ้ำเท่ากับจะเสนอไม่ได้อีกเลยเหมือนเป็นการล็อกตัวเองไว้
หมอชนละนั่นก็เลยบอกว่าก็ถ้าสวหมดวาระ สิบเอ็ด พฤษภาคมปีหน้าเมื่อไหร่
สมาชิกก็สามารถเปลี่ยนแปลงแก้ไขข้อบังคับในเรื่องการเสนอชื่อได้
ส่วนเงื่อนไขที่จะให้ก้าวไกลยอมถอยเรื่องการแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ย
หมอชลน่านบอกผมสงสารก้าวไกลนะที่โดนสวใช้ประเด็นนี้มาเป็นเงื่อนไข
เพราะเอาจริงเนี่ยผมว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องแก้มหนึ่งหนึ่งสองแล้วแหละ
แต่ยังไงก็ตามให้ก้าวไกลเขาเป็นคนตัดสินใจว่าเขาจะอย่างไรแบบไหน

ผมนี่สงสารก้าวไกลนะฮะ
ในการใช้ประเด็นเหล่านี้เนี่ย มาเป็นเงื่อนไข
มันขนาดนี้มันไม่ใช่แค่หนึ่งหนึ่งสองแล้ว นะครับ
มันไม่ใช่แค่หนึ่งหนึ่งสองแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย
เพื่อไทยเองไม่เคยมีความคิดจะไปก้าวล่วง เอ่อ
สิทธิและเสรีภาพของก้าวไกลเขานะครับ เราเป็นพรรคร่วมก็จริง
การที่เราบอกว่าคุณไปลดหน่อยลดนู่นลดนี่นั่นเนี่ย
ส่วนทางด้านของนายอดิศรเพียงเกตสสบัญชีรายชื่อเพื่อไทยเองก็บอกเหมือนกันนะคะว่า
เพื่อไทยยังจับมือเหนียวแน่นมัดรวมกับก้าวไกลและพักร่วมอีกหกพัก
เหมือนกอไผ่ที่รวมกันแน่นมันอาจจะมีโยกบ้างตามกระแสลม

เดี๋ยวหลังจากนี้ต้องประชุมหารือร่วมกัน
ซึ่งก็ยังคงยึดหลักและทิศทางเดิมในการเสนอชื่อแคนดิเดตนายกคือคุณเศรษฐาทวีสิน

แล้วก็อยากจะกลบข่าวที่มีคนไปลือกันว่าเนี่ย
สอสออีสานส่วนใหญ่ไม่ปลื้มคุณเศรษฐานะ
ไม่พร้อมเลยถ้าสมมุติว่าคุณเศรษฐาจะมาเป็นแคนดิเดตเนี่ยอาจจะไม่สนับสนุนได้
สออดีศรก็บอกว่าไม่จริงเลย
โอเคล่ะฝั่งอีสานอาจจะคุ้นเคยกับคุณอุ้งอิงมากกว่า

แต่ทุกคนมีความคิดเห็นไปในทิศทางเดียวกันว่า
เกิดคุณทักษิณชินวัตรไหมคะ ยี่สิบหก หลังวันเกิดพอดีเลย เอาอย่างนี้วันสำคัญก่อนน่าจะมีการอวยพงอวยพรอะไรยังไงกันหรือเปล่า เพราะคุณอุ๊งอิ๊งก็บอกว่าคุณทักษิณอาจจะกลับไทยเนี่ยบวกลบนิดหน่อย อ่าคุณทักษิณยี่สิบหก คือล่าสุดเนี่ยคุณอุ๊งอิ๊งบอกว่าคุณพ่อรอได้รอได้จนกว่าสถานการณ์การเมืองจะนิ่ง
ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะนิ่งยังไง
คุณอดีศรก็เลยบอกว่าก็ถ้าวันเกิดคุณทักษิณปีนี้ก็คงจะแหม่ให้บินไปหาเพื่อไปอวยพรวันเกิดคงจะไม่ไหว
ก็อาจจะโวยพรผ่านทางวีดีโอคอลเหมือนทุกครั้งนั่นแหละเหมือนทุกปีนะคะ

ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวไปดูทางซีกของก้าวไกลหน่อยนะฮะ
วันนี้พักก้าวไกลเนี่ยนัดประชุมสอสอนะครับ
ใช้เวลาหารือเนี่ยสี่ชั่วโมงได้นะฮะ
วาระหลักก็คือการเสนอชื่อนายกรัฐมนตรี

แห่งการเปลี่ยนแปลงได้แบบไหนอย่างไร
หรือจะบอกเพื่อไทยเขาว่ายังไง เออเนี่ย เออ

คือสรุปแล้ววันนี้ยังไม่มีการแถลงผลการหารือออกมานะครับ
แต่ก่อนการประชุมเนี่ยมีตัวแทนคณะเจรจาของพรรคก้าวไกลที่ไปหารือกับเพื่อไทยมา
เกี่ยวกับแนวทางต่างเนี่ย
เขาก็ไปหารือกันมาแล้วก็มาแจ้งกับที่ประชุมสอสอของพักนะครับ
มีรายงานว่าที่ประชุมหารือกันเครียดทีเดียวนะฮะ
เรื่องการจะยอมถอยให้เพื่อไทยเนี่ย เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลแทนไหม
หรือจะสู้ต่อ จะส่งคุณพิธาเนี่ย โหวตชิงนายก อีกนะ
ในการประชุมรัฐสภาสัปดาห์หน้า จะเอายังไงดีจะยอมถอยหรือยอมสู้
หรือจะสู้ต่อสี่ชั่วโมงประชุมเสร็จไม่มีการแถลงอะไรนะฮะ
สอสอของพักเก้าไกลก็ ทยอยเดินทางกลับนะครับ ไม่ได้ตอบคำถามอะไรด้วย
บรรยากาศก็เป็นไปด้วยดีให้สิทธิ์สอสออภิปรายกันอย่างทั่วถึง
การประชุมวันนี้เนี่ยยังไม่มีการแถลงข่าวแต่คาดว่า
น่าจะแถลงข่าวพรุ่งนี้ พรุ่งนี้วันศุกร์นะ
หรือไม่ก็อาจจะวันอาทิตย์เลย
แม้ว่าสอสอประชุมเสร็จแล้วนะครับ
แกนนำพักอย่างคุณชัยธวัฒน์เลขาพัก
คุณสุริกัญญาคุณพิจารณ์ที่เป็นรองหัวหน้าพัก
คุณรังสิมันโรมโคศกภักดิ์หรือว่าคุณพระฤทธิ์
วัชละสินด้วยนะฮะ
มีรายงานว่าในที่ประชุมพักหารือกันอย่างเคร่งเครียดนะฮะ
แล้วก็มีการลงคะแนนกันว่า
จะเอายังไงกันระหว่างสู้ต่อ
ส่งชื่อคุณพิธาชิงต่อนะหรือว่าจะถอยให้พักเพื่อไทย

ลงคะแนนแจกกระดาษกันนะแล้วก็ให้เขียน
แล้วก็ไปหย่อนลงกล่องนะฮะเพื่อนับคะแนนว่าจะเอายังไง
แต่เขายังไม่เปิดเผยว่าผลออกมาว่าอย่างไรนะครับ

ครับ หลังจากที่คุณชัยธวัฒน์เลขาธิการพรรคเป็นคณะเจรจา
กับพรรคเพื่อไทยเนี่ย ไปคุยกับเพื่อไทยมาเสร็จนะครับ วันนี้
ก็ได้มาแจ้งผลกับที่ประชุมด้วยนะฮะ ซึ่งตอนที่ไปประชุมกับ
ทางพักเพื่อไทยก็ใช้เวลาอยู่เกือบชั่วโมงนะครับ
ก่อนจะเดินทางกลับมาที่ที่พักเก้าไกลนะครับ

นี่ตอนที่เป็นที่พักเพื่อไทยนะฮะ

แถวลานจอดรถเลยนักข่าวก็ตามไป
คุณชัยธวัฒน์บอกว่ามาหารือสถานการณ์การโหวตนายก

ซึ่งยังไม่ได้คุยกันยังไม่ได้เคาะกันว่า
การเสนอชื่อโหวตนายกครั้งต่อไปเนี่ย
จะเสนอชื่อพักไหนชื่อใคร
เดี๋ยวให้แต่ละพักกลับไปคุยกับสสของพรรคกันก่อน
อย่างคุณชัยธวัฒน์ก็กลับไปคุยกับสสของพรรคก้าวไกลกันเองก่อน
แล้วได้ผลว่ายังไงก็จะกลับมาคุยกันอีกครั้ง
ระหว่างก้าวไกลกับเพื่อไทย อันนี้ที่พรรคเพื่อไทยนะฮะ
ส่วนพอไปถึงพักก้าวไกลนะครับคุณชัยธวัฒน์ก็เปิดเผยก่อน
ไปประชุมกับสอสอพักนะครับ บอกว่าการประชุมพักวันนี้
จะเป็นการหารือตามปกติ วาระหลักก็คือการเสนอชื่อ
คุณพิธาหัวหน้าพักในการโหวตนายกซ้ำ ว่าเราจะเสนอยังไง
ต้องมีเหตุการณ์ใหม่ถึงจะเสนอซ้ำได้
ส่วนการประชุมรัฐสภาเมื่อวานนี้
เรื่องการเสนอชื่อนายกมันไม่ใช่ยติ

ที่เป็นการตีความเหมือนกับยติทั่วไป

และมันจะเป็นการลงมติที่เป็นปัญหาสำหรับสภาชุดนี้
แม้แต่นักกฎหมายที่อาจจะดูเป็นคนละฝ่ายกับฝ่ายประชาธิปไตย

ซึ่งวันนี้นะฮะคุณชัยธวัฒน์บอกว่าได้ไปพูดคุยประเมินสถานการณ์กับทางเพื่อไทย
คาดว่าภายใน หนึ่งถึงสอง วันนี้จะมีความชัดเจนมากขึ้น
เพื่อกลับมาประชุมร่วมกันระหว่างแปดพักนะฮะ
เนื่องจากเวลาทำงานเนี่ยมีจำกัดด้วยต้องเอาให้เสร็จภายใน หนึ่งถึงสอง วัน
แต่ละพักต้องมีแนวทางออกมาอย่างชัดเจน
ส่วนการประชุมรัฐสภาโหวตเลือกนายกครั้งต่อไป
จะเสนอชื่อใครเป็นแคนดิเดตนะครับ
มีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนเรื่องนี้คุณชัยธวัฒน์บอกว่า
คุณพิธาเนี่ยเคยแถลงเอาไว้แล้วว่า ถ้าทางก้าวไกลประเมินแล้ว
เห็นว่าความเป็นไปได้ที่ก้าวไกล ไม่มีโอกาสที่จะได้รับเลือก
เป็นนายก มันเกิดขึ้นจริงๆก็จะเปิดโอกาสให้กับประเทศด้วยการ
ให้เพื่อไทยเนี่ยขึ้นมาเป็นแก่นำในการจัดตั้งรัฐบาลแทน
แต่มันต้องอยู่บนกรอบการจัดตั้งรัฐบาลร่วมกันของแปดพรรค
สิน แคนดิเดตนายกของพรรคเพื่อไทยให้สัมภาษณ์ บอกว่า ถ้าเพื่อ
ไทยได้ขึ้นมาเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลเสนอชื่อแคนดิเดตของ
เพื่อไทยโหวตนายกเนี่ย ต้องไม่มีนโยบายเรื่องการแก้ไขกฎหมาย
อาญามาตราหนึ่งหนึ่งสอง เพราะไม่อย่างนั้นโหวต อันนี้เป็นนัยยะอะไรไหมคะ
ไม่ผ่านแน่แล้วอย่างนี้คุณชัยธวัฒน์จะว่ายังไง นั่นน่ะสิ
เหตุข้างล่างว่าแต่ละพักเนี่ยเขาจะไปดำเนินการ เสนอยติหรือว่า
ก็ยืนยันว่าเรื่องนี้เขาไม่ถอยแล้วจะเอายังไงตรงนี้
เรื่องนี้คุณชัยธวัฒน์บอกว่ายังไม่ได้ข้อสรุปเหมือนกันนะฮะ

เรื่องหลักก็คือการพยายามที่จะจัดตั้งรัฐบาลแปดพักให้สำเร็จ
นะครับ มีการพูดคุยกันหรือยังคะว่าครั้งต่อไปนี้จะเสนอคุณเศรษฐาหรือว่าจะให้พรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลหรือยังเป็นเรา ก็ อันนี้ก็จะ เป็นการสรุป
เพราะว่า ต้องผ่านการประชุมสอสอ
แล้วก็กรรมการบริหารพักของเก้าไกรในวันนี้
นะครับ ในกระบวนการของคุณเศรษฐาบอกว่าในการจัดตั้งรัฐบาลในครั้งนี้แกบอกว่าไม่เอามหนึ่งหนึ่งสองอันนี้พี่มองว่ายังไงบ้างครับ อ๋อยังไม่ได้
จริงยังไม่ได้คุยกันกันเลยนะครับเรื่องนี้ เนาะ
เพราะว่ายังไม่มีข้อสรุปอะไร
คุณนัทธวุฒิบัวประทุมสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลนะครับ
ซึ่งได้ชี้แจงแทนคุณพิธาในที่ประชุมรัฐสภาเมื่อวานนี้นะฮะ
หลังจากที่ทาง คุณปฏิพัฒน์สันติพาดารองประธานสภา ที่เป็นสสก้าวไกลเนี่ย
ได้แจ้งต่อที่ประชุมเรื่องรับทราบคำสั่งสารรัฐธรรมนูล
ให้นายพิธาต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่สอสอ จนกว่าศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำวินิจฉัย
เรื่องการถือครองหุ้นไอทีวี
คุณนัทธวุฒิบอกว่า คุณพิธาเนี่ยรับทราบแล้วก็พูดในสภาชัดเจนว่า
รับทราบ แต่ขอย้ำว่าคุณพิธาเนี่ยพูดว่ารับทราบนะ
ไม่ใช่ยอมรับนะ ไม่ใช่ยอมรับว่าว่าผิดเรื่องถือครองหุ้นสื่อหุ้นไอทีวีนะ
คือรับทราบคำสั่งศาลให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ นะฮะยืนยันว่าคำวินิจฉัย ในกรณีถือครองหุ้นไอทีวีของคุณพิธาเนี่ย
ยังไม่มีออกมา เพราะฉะนั้นคุณพิธายังไม่ได้มีลักษณะต้องห้ามอะไร
มีโอกาสที่จะถูกเสนอชื่อให้โหวตเป็นนายก
ส่วนข้อบังคับการประชุมข้อสี่สิบเอ็ดที่ถกเถียงกันเมื่อวานเนี่ย
แม้จะมีมติออกมาว่าเสนอชื่อซ้ำไม่ได้ใช่ไหม
มันเป็นยติซ้ำมันตกไปแล้วชื่อไม่ผ่านเนี่ย
มันมีเหตุสถานการณ์ที่มันเปลี่ยนไปเนี่ย
นั่นเท่ากับว่าก็เสนอชื่อคุณพิทาได้อีกนะ
ค่ะ นั่นน่ะสิ อำลาท่านประธาน จนกว่าเราจะ พบกันใหม่ แล้วก็ขอฝากเพื่อนๆสมาชิกนะครับในการใช้ แต่มันจะเหตุอะไรนั่นแหละ ใช่ไหม สิ่งที่คุณวิโรจน์ ลักขณาอดิศรไม่ได้พูดตอนที่ท่านประธานรัฐสภาปิดไมค์ก็คือว่าข้อบังคับ
การประชุมสภารัฐสภาข้อ สี่สิบเอ็ด วรรคท้ายบอกว่า ประธานสภาอาจจะสามารถพิจารณาต่อได้หากมีสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปครับฉะนั้นผมขออนุญาตโดยสรุปนะครับท่านประธาน
รับทราบครับคำสั่งรับทราบแต่เมื่อวานนะครับ
แต่ยังยืนยันความครบถ้วนสมบูรณ์ในสถานะของคุณพิธา
ที่ท่านผู้ชมเห็นนี่คือประชุมสภาผู้แทนรัศดรวันนี้

ไม่ใช่ค่ะคือปกติประชุมสภาเขาจะประชุมกันทุกวันพระฤหัสบดี
พุธพฤหัส พุธพฤหัส สวในประชุมจันทร์อังคาร
เพียงแต่ว่าเมื่อวานเนี่ยเขานัดประชุมเป็นวาระพิเศษรัฐสภา
วันนี้ คุณหมออ๋องที่ทำหน้าที่ประธานในที่ประชุม
ก็เลยแจ้งให้ที่ประชุมทราบว่าสสหนึ่งคนต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่นะ
มีหนังสือจากสารรัฐธรรมนูญมา ก็คือคุณพิธาใช่ไหม

คุณปฏิพัฒน์ไม่ใช่ คุณ ณัฐวุฒิก็เลยขึ้นชี้แจงแทน
บอกว่าโอ้โหเมื่อวานเนี่ยคุณวิโรธเนี่ยแม่จะขอทักท้วงประธานเนี่ยทักท้วงไม่ทัน
ประธานปิดประชุมเลยรัฐสภา ได้แต่เอา ใช่ค่ะ
ก็เลยขออธิบายให้ฟังหน่อยว่าคุณพิธาไม่ได้ยอมรับนะแค่รับทราบคำสั่ง
แล้วก็ออกไปอย่างสง่างามแต่ยังมีชื่อโหวตนายกได้
ทุกผู้ชมครับก่อนร่วมประชุมพักก้าวไกลวันนี้นะครับคุณณัฐวุฒิบอกว่า
ทางพระเก้าไกลได้คุยกันถึงเรื่องนี้มาก่อนหน้านี้แล้ว
คือเหมือนกับคาดการณ์อยู่แล้วว่ามันอาจจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น ค่ะ
แล้วก็ต้องกลับมาคุยกันอีกรอบว่าไอ้ความหมายของคำว่า
ถ้าดูจากข้อบังคับเลยนะเขียนว่า เว้นแต่ยติที่ยังไม่ได้มีที่ยังไม่ได้มีการลงมติ
หรือญัตติที่ประธานรัฐสภาจะอนุญาต ในเมื่อพิจารณาเห็นว่าเหตุการณ์ได้เปลี่ยนแปลงไป
เนี่ยตรงเนี้ย เหตุการณ์ได้เปลี่ยนแปลงไป พรรคก้าวไกลเนี่ย คงจะต้องไปหารือกันว่า
มันจะมีเหตุการณ์แบบไหนอย่างไร ที่ทำให้ประธานรัฐสภาในวันที่
กรกฎาคม สามารถวินิจฉัยได้ว่าเอ้าชื่อคุณพิธาได้นะเพราะมันมี
เหตุการณ์ได้เปลี่ยนแปลงไป ในการจะให้ที่ประชุมเนี่ยโหวตเป็น
นายก ล่าสุดนะครับทุกผู้ชมครับที่มีข่าวว่าพรรคก้าวไกลเนี่ย มี
มติตัดสินใจส่งไม้ต่อให้เพื่อไทยไปดำเนินการจัดตั้งรัฐบาลแทน

ตอนนี้พักก้าวไกลยังประชุมหารือพูดคุยกันอยู่นะครับ ยังไม่มีนะฮะ
ทางก้าวไกลเขาขอยืนยันว่ายังไม่มีมติตรงนั้นขอหารือให้รอบด้าน
รอบครอบที่สุดก่อนเพราะนี่คือเรื่องใหญ่ ต้องตัดสินใจอย่าง

เพื่อไทย อืมเอาดูพักอื่นๆกันบ้าง